สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณ
ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่งขจัดคราบ
อย่างอ่อนโยนมาตรฐานฟู้ดเกรด สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
คุณใส่ลอตเตอรี่ไว้ จวนแล้วไง
พรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้ค่ะแต่บางเลขหาไม่เจอแล้ว

โดยเฉพาะเลขน้องแบมแบมก๊อตเซเว่นเมื่อวาน หมด ตลาด้ แล้ววันนี้โอ หมดเลยใช่ไหม
อ่าแบมแบมของขลัง
วานที่บอกมีเลขเก้ามีเลขห้า

รู้ไหมถูกด้วย เป็นเลขที่ถูกด้วยแต่ไม่ได้ ซื้อ เพราะว่าเลขอันเนี้ยน่าเห็นไหมคุณแม่ซื้อไหม อ๋อ

มันไม่ได้ คุณไปซื้อ อีกแบบหนึ่งก็ไม่ได้ มันจะได้เลย รู้ อืมไม่ได้คุณแม่ คุณแม่เอาอีกแล้วเนี่ย อืม เออ นะแต่ถ้าเกิดว่าพี่แบมงวดนี้ให้ถูกนะ
เดี๋ยวเอาทองคาตามตัวเลยอ่าพี่หนุ่มบอกแล้วเพราะเลข
ตอนนี้ที่หายคือเลขซีอุยหายไปหมดแล้วไม่มี
อะถ้าอย่างนั้นนะช่วยเขียนมาให้คุณพี่ช่วยเขียนมาให้คุณพี่แล้วกันอะไปนางก็หยิบไป อะคุณพี่แล้วฉันก็ปุ๊บ
รู้ให้พี่จริง่องเปียงให้ที่ท่ายไม่สนขาไปนั่งเขียนป๊ะป้างที่มาสามตัว

อันนั้นแบมแบมอันนั้นคุณแม่เจอนานแล้วคุณแม่ที่เขาให้คุณแม่
อ๋อนี่คุยกันคนละเรื่องอยู่ ทำไมเป็นหนูหนูผมก็งง
เพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าทำไมแบมแบมพูดหนู
เมตรขอโทษนะ

ที่เป็นนักร้องไทยเกาหลีไงคุณแม่

แพทยสภาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าทันตทันตแพทยสภานะฮะ
ได้มีการยันนะฮะว่าเลิกใช้ยาชาผสมโคเคนมาร้อยปีแล้วนะครับ
จ่อสอบหมอฟันของบอสด้วยตอนนี้นะฮะคือกรณีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคมนะฮะว่าทำไมนะฮะ
ผลการตรวจสารเสพติดซึ่งเป็นสารโคเคนเนี่ยไอ้พวกไอ้ตัวโคเคนเนี่ยนะครับ
ถึงไม่ได้มีการปรากฏในสำนวนค่ะปรากฏว่ามันมีเรื่องที่น่าตกใจ
เพราะว่าทางทางตำรวจเองก็ได้มีการแถลงออกมาบอกว่าอ๋อที่ไม่ได้ไปอยู่ในสำนวน
มันเป็นเพราะว่าโคเคนนั่นน่ะนะฮะมันเป็นยาที่ผสมอยู่ในยารักษาฟันของทางบอส
ก็เลยคิดว่าไม่ได้จะเอาเข้าไปอยู่ ใน กระบวนการใน กระบวนการอะไรของเขา
ซึ่งมันมันก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็ตกอกตกใจกันนะฮะว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนะฮะ
แน่นอนนะครับว่า กรณีนี้เนี่ยนะครับที่อาคารสภาวิชาชีพทันตแพทย์หญิงปิยดาประเสริฐสมนะฮะ
ท่านเป็นผอสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัยโอ้โหผมขออนุญาตนะถ้าผมเอ่ยผิดไปนะครับ
คือผมไม่ค่อยได้อ่านอันนี้ด้วยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะท่านก็เปิดเผยบอกว่า
จากประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะมีการใช้โคเคนนะครับในทางทันตกรรมในอดีตเนี่ยมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
แต่นับตั้งแต่มีการพัฒนายาชาตัวอื่นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีการใช้อีกเลยนะฮะ ส่วนตัวหมอเองเนี่ยก็ไม่เคยใช้โคเคนในทางทันตกรรม ค่ะ
เรื่องนี้ทันตแพทย์ต่างตื่นตัวนะครับออกมาให้ข้อมูลในทางเดียวกันว่าประเทศไทยไม่มีการใช้โคเคนในการทางทันตกรรมมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
เนี่ยนะฮะคือก็เรียกเป็นประเด็นเลยล่ะครับ ส่วนทางด้านพันตำรวจโททันตแพทย์ชายพจนาถพุ่มประกอบศรีท่านเป็นนายกทันตแพทยสภา
เนี่ยนะฮะก็กล่าวถึงกรณีการตรวจพบโคเคนนะครับในเลือดของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือว่าบอส
ซึ่งตำรวจนั้นให้ข้อมูลนะครับว่าสารโคเคนที่ตรวจพบเกิดจากการรักษาฟัน
จึงเป็นเหตุให้ตำรวจเนี่ยไม่สั่งฟ้องคดียาเสพติดว่าโคเคนเป็นสิ่งเสพติดที่มาจากพืชโคคานะฮะ
ที่ในอดีตนั้นอาจจะเคยใช้วงการในวงการทันตกรรมเนี่ยนะครับเพื่อในการรักษาเป็นเหมือนกับเป็นการเป็นยาชาคุณผู้ชมครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีทันตแพทย์ใช้สารโคเคนในการทำฟันแล้วเพราะมันมีผลข้างเคียงกับสุขภาพ
ทำให้ความดันโลหิตนั้นสูงมีผลกระทบต่อการทำงานของหัวใจจึงมีการพัฒนายาชาประเภทอื่นๆขึ้นมานะฮะเป็นลักษณะของสารสังเคราะห์ก็คือ
ผลข้างเคียงนั้นน้อยกว่าทำให้ทันตแพทย์นั้นเลือกใช้สารเหล่านี้แทนนะครับ
เมื่อถามถึงฤทธิ์ของโคเคนจะอยู่ในร่างกายคนนานแค่ไหนไม่สามารถระบุได้
เพราะจะมีการใช้ในปริมาณน้อยมากๆเพราะใช้เฉพาะจุดเท่านั้นส่วนยาชานะครับที่เป็นสารสังเคราะห์เลียนแบบ
จะมีใช้สองรูปแบบก็คือการป้ายเยื่อบุบริเวณบริเวณที่ต้องทานะครับก็คืออยากให้ชาตรงไหนก็เอายานั้นนะทาเข้าไป นะฮะ
แล้วอีกอันหนึ่งคือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งใช้การฉีดเฉพาะจุดจะออกฤทธิ์ไม่นานประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนจะมีสารตกค้างอยู่ในร่างกายหรือเปล่าเนี่ยก็เหมือนกับสารสังเคราะห์ชนิดอื่นๆที่มีนะฮะคือการตกค้างอยู่ได้บ้างแต่ไม่ได้นานตลอดทั้งวัน
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆสรุปก็คือ ในทันตแพทย์ไม่ได้มีการใช้โคเคนในการประกอบของยาที่จะมารักษาฟันกันแล้วกันเอาง่าย
แต่ในอีกมุมหนึ่งจริงอย่างที่บอกไปก็มีพลตำรวจเอกสัตวธีรันบูรณะที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อยู่เป็น
หัวหน้าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีของคุณบอสอยู่วิทยาเนี่ยนะคะก็คือเขาก็มีการเชิญตัวแทนจากทันตแพทยสภามาซักถามเลยพี่หนุ่มค่ะ
เกี่ยวกับข้อมูลการใช้โคเคนในการรักษาฟันพลตำรวจเอกสัตวรรษก็บอกบอกว่ากรณีเกี่ยวกับการใช้โคเคนในการรักษาฟันจากผลตรวจร่างกายของคุณบอสเนี่ยนะคะแพทย์ยืนยันว่ามีการพบสารแปลกปลอมในร่างกายสี่ชนิดด้วยกันพี่
เขาบอกว่าเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทก็คือมีส่วนสารที่พบในร่างกายไม่จัดเป็นยาเสพติดแต่เป็นเมตาบอไลท์ที่เกิดขึ้นในร่างกาย
ซึ่งทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเขาต้องตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งบอกว่าสารที่พบอยู่เนี่ย เกิดเป็นแบบยาเสพติดหรือเปล่าเป็นโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์หรือว่าเกิดจากปฏิกิริยาของยาปฏิชีวนะอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามีหลักฐานยืนยันหลังจากนี้ นะคะว่าถ้าสารทั้งสองตัวเป็นสารเสพติด
เนี่ยเขาบอกว่าทางคณะทำงานก็จะต้องพิจารณาเสนอให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มต่อไป ต้องตรวจสอบกันต่ออีก อืม ก็นี่ไง คือ คือก็อาจจะต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าในโรงพยาบาลรามาเขามีสารยืนยันมาแล้วถูกไหมฮะว่าหนึ่งในนั้นมีโคเคนอยู่ด้วย อืม อืม

คุณหมอก็บอกทันตแพทย์ที่รักษาเขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้ให้ยาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
มันเกิดปฏิกิริยาใหม่หรือเปล่าในร่างกายแบบเป็นแบบให้ยาปฏิชีวนะ
แต่มันอาจจะแบบเกิดปฏิกิริยาเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างนี้

ยังไงคือใช้ยาอีกตัวนึงแล้วไปไปรวมอีกตัวหนึ่งกลายเป็นโคเคน

ไม่ หรอก ทีนี้มันก็ต้องย้อนไปกลับไปในตอนแรกเลยไงงงมากเลย
ว่าทำไมมันถึงไม่มีการปรากฏในสำนวนถูกป่ะ

เรื่องของสารเสพติด อะไรแบบนี้ใช่ไหม เรื่องของสารเสพติดอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางตำรวจจะบอกว่าอ๋อ
มันเป็นสารประกอบการรักษาทันตแพทย์ทันตกรรมคือฟันอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วตำรวจก็น่าจะต้องไปสืบก่อน

เพราะว่าคำว่าโคเคนมันจะไปอยู่ในร่างกายมนุษย์ยังไงวะ
ตอนตีห้าอย่าง เงี้ย นั่นน่ะสิ

เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาต้องลองตรวจสอบกันก่อน

ที่บอกว่ามันเป็นสารเสพติดหรือเปล่า

อ้าวนะก็ตอนนี้เรียกว่า

เพราะว่าสังคมเขาก็ไม่ลดละ

เพราะว่าถ้าเรื่องนี้ผ่านไป
มันจะกลายเป็นบรรทัศน์ใหม่

ต่อไปในอนาคตเราก็ไม่รู้เลยว่ามันมีเหตุแบบนี้

เป็นเรื่องของประเทศกันเลยทีเดียว

เพราะมันเป็นเรื่องถึงไปถึงขั้นอายการสูงสุด
มีเรื่องของเนี่ย เรื่องของการที่ทำไมถึงไม่มีการเอาเรื่องของสารเสพติดเข้าสำนวนไปถูกไหมฮะมันโอ้เป็นเยอะแยะมากมาย

เยาวราชนั้นแบบว่าซบเซาลงไปเยอะทีเดียว
ทีนี้การใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบ

เขาเรียกว่าวันกรุงเทพคืนชีวิตชีวากันค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบรรยากาศที่เยาวราชนั้นกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่ง
คนก็ออกมารับประทานอาหารรสชาติที่แบบคุ้นเคย
ขณะที่รถไฟฟ้าก็กลับมาพลุกพล่านนะคะ
ผู้คนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคน
ทางเข้าอาคารทำงานก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิ
เจลแอลกอฮอล์เช่นเดียวกันค่ะ
สรรพสินค้าก็มีบริการเจลแอลกอฮอล์ให้กดใช้ฟรี
ส่วนร้านอาหารต่างก็เปิดให้บริการทั่วไปแล้วนะคะ
โดยมีการจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง
อย่างสวนสาธารณะเองหรือว่าสถานออกกำลังกาย
แล้วก็ลานกีฬาต่างก็เปิดให้บริการหมดแล้ว

โรงภาพยนตร์ร้านตัดผมที่แบบโอ้โห
ช่วงโควิดที่ผ่านมาใครต่อใครโหยหาเหลือเกิน
บอกไม่ได้ตัดผมไปสามสี่เดือนอย่างนี้นะ
ซึ่งบรรยากาศโดยรวมของกรุงเทพในวิถีใหม่ก็ดูอาจจะ

แต่ทีนี้ก็ยังเป็นเมืองที่เรียกว่าปลอดภัยนะ
ผู้คนกาดยังไม่ตกแล้วก็พร้อมจะคืนชีพ
เราก็ได้รับเป็นแบบว่าประเทศที่แบบเป็นที่หนึ่งเลยนะ

จริงก็เรียกว่าอาจจะคุ้นชินกันแล้วนะตอนนี้เนาะ

หน้ากากอยู่ในกระเป๋าเลยอะไรแบบอย่างนี้

การแถลงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหกราย
ถึงแม้จะคุ้นชินยังไงแต่ว่าเราก็ต้องการไม่ตกนะ

ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคแถลงสถานการณ์ในประเทศไทย
ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มหกรายค่ะ
ยอดรวมผู้ป่วยสะสม สามพันสามร้อยสิบ ราย
ก็หายป่วยแล้วเนี่ยนะคะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดราย
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ดังนั้นยอดรวมผู้เสียชีวิตก็คงจะอยู่ที่ห้าสิบแปดรายเหมือนเดิม
สำหรับผู้ที่ป่วยหกรายเนี่ยนะคะ
เดินทางกลับมาจากประเทศอียิปต์ห้าราย

ค่ะถ้ากลับมาเนี่ยก็จะมีผู้คนเนี่ยจะต้องติดอยู่แล้ว
เดียวกันเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สวัสดิภาพของญี่ปุ่นเนี่ย
เขาเผยว่านะคะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงที่สุดจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ สี่ ราย โอ้ ย
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อในกรุงโตเกียวนะคะถึงสามร้อยหกสิบเจ็ดคนด้วยกัน
ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่น จะไม่ประกาศใช้ภาวะฉุกเฉินอีก
แม้ว่าผู้ติดเชื้อจะมีจำนวนพุ่งสูงขึ้น
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการใหม่
นั่นก็คือการจ่ายเงินให้ผู้ประกอบการผับบาร์ร้านอาหารด้วยวงเงินนะคะ
ประมาณ สองแสน เยนหรือว่า ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนี่แหละ
เพื่อที่จะปิด บริการเวลาสี่ทุ่ม

ลดเวลา สั้นลงจะได้ แพร่น้อยลงไปหน่อย เปิดอะ อืม ค่ะ
แทนที่จะแพร่เยอะขึ้นก็ให้มันน้อยลง
ตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมกันเลยทีเดียว
คือเขายังเปิดอยู่แต่ว่าพยายามจะให้แบบลด เวลา ใช่
คือถ้าไม่เปิดก็โวยวายกันอยู่แล้ว
แล้วก็ จะต้องทำตามกฎระเบียบคือต้องมีระยะห่าง
ในการที่จะเปิดให้บริการใช่ไหมฮะ
ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีออกกฎมาซึ่งคนไทยที่อยู่ที่นั่นเขาก็ส่งข่าวมาให้ดิฉันนะว่า
คนที่ถือวีซ่าไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาวีซ่าของการเป็นเอ่อภรรยาของเอ่อ
คนญี่ปุ่น การทำงานอยู่ที่นั่นวีซ่าอะไรก็แล้วแต่นู่นนี่นั่น
ถ้าออกจากประเทศเขา เขาไม่ให้กลับมาแล้วนะ ออกไปเลยอ๋อคือให้ออกเลย
ช่วงนี้เนาะช่วงนี้อาจจะลำบากในเรื่องการเดินทางอยู่แล้วด้วย
นั้นมีน้องคนหนึ่งเขาอยู่ที่นั่นเขาบอกคิดมากเลยเพราะว่าเดือนนี้เขาพยายามอยากจะไป
กลับมาเมืองไทยแล้วเขาก็จะมาตายแล้วจะกลับมายังไง
คิดหนักว่าเอายังไงดี อาจจะต้องใช้เวลากันไปก่อนนะคะช่วงนี้
เอาล่ะวันนี้สามสิบเอ็ดพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง ฮะ
วันความหวังแห่งชาติเดี๋ยวมาดูกันว่าเลขไหนเด็ดเลขไหนเกลี้ยงแผงกันบ้างค่ะ
ซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า สำรวจเลขเด็ดมาแรงกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเป็นเลขมงคลเลขวันแม่นักเสี่ยงโชคกวาดเกลี้ยงเลยนะต้องบอกว่าราคาพุ่งสามเท่ากันเลยทีเดียว
แผงของนางวันดีขาวสนิทหรือว่าเจ๊เหมียวเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นแผงที่ใหญ่ที่สุดในตลาดละ
มีประชาชนแล้วก็นักเสี่ยงโชคมาเลือกซื้อสลากอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
นางวันดีแม่ค้าสลากเขาเปิดเผยบอกว่าสำหรับกระแสเลขเด็ดที่มาแรงในเดือนนี้นั้น
เป็นเลขมงคลเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะคือเลขสองแปดหกแปดหกเก้า
รวมไปถึงเลขหนึ่งสองทำให้เลขชุดดังกล่าวเนี่ยขายดีมาก
มีนักเสี่ยงโชคออกมากว้านซื้อไปจนเกลี้ยงแผงเลยค่ะแล้วก็ทำให้คนที่ต้องการชุดตัวเลขมงคล
ต่างประกาศขอซื้อต่อจากผู้ที่มีไว้ครอบครองแล้วด้วยนะคะด้วยการให้ราคาสูงถึงสามเท่าจากราคาปกติ
ครั้งที่แล้วเลขที่เป็นเลขเก่งเลขเด็ดที่เขาว่ากันไม่ออกเลยนะครั้งที่แล้ว
ถ้าสมมุติหนูไปซื้อมาก่อนในราคาแปดสิบบาทเนี่ยขึ้นไปสามเท่าก็

คือมันไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าขายเกินราคาไม่ใช่ไหมคะ?
ไม่แต่อันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนคนให้กันเหมือนขายกันเองอย่างเงี้ย

สมมุติว่าหนูมีอย่างนี้แล้วหนูไปประกาศขายว่าฉันมีเลขนี้นะ

ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติพี่มีเลขหนึ่งสองสามสี่

ทีนี้มันมีเลขดังของกลุ่มผู้ค้าสลาก

มันจะมีเหมือนเป็นแบบกระดาษอะไรออกมา

พี่หนุ่ม

สำนักนี้มีป้ายแปะอยู่อะไรอย่างนี้
สมมุติถ้าเกิดพี่หนุ่มไปแผงลอตเตอรี่อย่างนี้ค่ะ

หนุ่มจะมีวิธีการเสี่ยงโชคไงคะ?

ติดต่อแผงเก่าครูปีชาได้ไหมคะ

เลขมงคลสองสี่เจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดแปดนะคะ
เลขนี้เลยทะเบียนรถศพซีอุย
ที่แองจี้บอกไว้ว่าเลขนี้คือ

แล้วก็เลขดังหลวงปู่เดือนชัยค่ะ

เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้า อืมก็ ใกล้กันนะ อืม นะฮะ

แปด สี่ สี่ สาม สาม เพราะอะไร คุณแม่ ศาสตร์ของแองจี้เลย

เพราะตามทุกสำนักที่มานี่นะคะ

เนี้ยแปดเจ็ดแปดแปด เจ็ดเก้า คือจะเกินหกอะเจ็ดแปดเก้าเนี่ยจะเยอะ

พี่หนุ่มเขามีคนมาขายให้เลย

ไม่ให้ขายแล้วไม่ใช่เป็นชุดๆทำไมถึงมีไม่รู้

มันสามารถได้หมดทุกอย่างแหละอยากได้อะไร
นะเอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ
ขอโชคเจ้าโทนนะเจ้า
โคนนี้ก็คือแมวติดมากับต้นตะเคียนคุณผู้ชม
นอนทับแผงไหนคนซื้อตามเนี่ยรับทรัพย์ทั้งหมดเลย
ไปดูเจ้าโทนหน่อยสิ น้ำเอาขึ้นมาหน่อยสิโทน

เออนี่โทนนี่เห็นไหม

คนผู้น่าสงสาร นี่นะ
เหตุที่เกิดนี่คือที่วัดใหม่โคกมรุมนะฮะที่อ่างทอง
ชาวบ้านเนี่ยเขาเดินทางมาขอโชคกับเจ้าโทน
เป็นแมวเพศผู้ขนาดใหญ่สีดำขาวอายุประมาณสามปี
เนี่ยนะฮะไอ้เจ้าแมวตัวนี้นะชอบนอนตามแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค้าในบริเวณนั้นนะฮะ
แล้วถ้าหากว่าเจ้าโทนมานอนทับสลากกินแบ่งแผงไหน
แผงนั้นเนี่ยนักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาจะไปซื้อแล้วก็จะถูกรางวัล
นี่อย่างนี้นี่นี่ ไปนอนทับตรงนี้นะเดี๋ยวเขาซื้อเลย แล้วมือ
เขาซื้อเลยเนี่ยนะฮะในสวรรค์นาคำอายุห้าสิบหกปี
พ่อค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยบอกว่างวดที่ผ่านมาไอ้โทนเนี่ยนะ
นอนเล่นอยู่ที่แผงลอตเตอรี่ของตนเองจึงได้เก็บสลากไว้สิบใบ
หลังกองสลากออกรางวัลปรากฏว่าถูกเลขหน้านะแล้วก็เลขท้ายด้วย
โชคมาแสนกว่าบาทอืมนักเสี่ยงโชคที่เดินทางไปที่วัดแห่งนี้
ก็ไปอุ้มเจ้าโทนบอกให้ไปเสี่ยงโชคตามแผงต่างหน่อยนะ
ตกแผงไหนเดี๋ยวจะซื้อ อ่าทั้งนี้นะโทนเนี่ยเป็นแมวตะเคียนนะ
แม่ย่าสร้อยสุวรรณที่จังหวัดสุพรรณ ซึ่งทางกรรมการวัดใหม่โคกมรุมเนี่ย
ได้ไปอันเชิญตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณเนี่ยระหว่างมามาอยู่ที่นี่นะฮะ
ระหว่างทางเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ที่นั่งมากับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะฮะได้ยินเสียงเมียวเมียวเมียว
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะแม่ตะเคียนทำไมถึงร้องเหมียว ทำไมเป็นเสียงร้องแบบนั้น เออนั่นน่ะสิ
ก็ตกใจนะฮะคิดว่าฉันนั่งมาคนเดียวแล้วมีเสียงน้องเหมียวได้ยังไง
ก็เลยพยายามไปหาปรากฏเนี่ยแหละฮะเป็นเจ้าโทนเนี่ยนะมันอยู่ตรงไม้ตะเคียน
ก็เลยต้องบอกให้คนขับรถเนี่ยจอดแล้วก็ตามหาเสียงเขาจนไปเจอ
อยู่ในโพรงนะ อยู่ในโพรงไม้ตะเคียนต้นนี้ มันติดมาด้วย อืมตรงกลาง
คือคนที่นั่งไปก็ตกใจไง คิด ว่าเฮ้ย ทำไมเสียงเหมียวออกมาจาก ตะเคียน อยู่ดีๆมี เสียง ร้อง
หรือจะเป็นเจ้าแม่เหมียว อะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจอะ อุ้ย
ปรากฏไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะฮะกลายเป็นเนี่ยแหละครับ
แล้วก็แบบเอานิ้วไปจิ้มอยู่ตรงเลขไหนคนก็ซื้อเลขนั้น
ไม่ใช่นิ้วจิ้มไปนอนทับแผงไหนแผงนั้นขายหมด
เลขไหนก็ได้ แสดงว่าถ้าไปนอนพักแผงไหนแผงนั้น
จะต้องมีเลขที่ถูกรางวัลถูกไหมใช่เขาก็จะซื้อหมดเลยหลังหลังเนี่ย
พอคนก็จะดูเลยว่าอุ้มเจ้าโทนไปอะโทนไปดูลูกแผงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เอาปลาทูไปถู
โทนไปนอนอยู่ ขายดิบ ขายดี แผงนั้น มันนอนทุกอันนะพี่ ดูสิ
กลิ่นคาวคลุ้งไปหมดเลยลอตเตอรี่ร้านนั้น
อุ้ยนี่ไงอุ้ยเลขไงอุ้ยหกหกเห็นไหมเลขเบิ้ลเห็นไหมแม่เห็นไหม ไหนอะ

รอดู นี่นะอันนั้นหกหกหกเลยนะ

ใช่ไหมอันนั้นอะ สองสองเนี่ยสองสอง
ก็ออกบ่อยนะแม่สองสอง แล้วทันไหมอะเนี่ย สองเลข แล้วข้างบน

วันนี้ไงซื้อ ทำไม ช่วงนี้ฉันไม่ไหวละ

คุกนะตำรวจจับก็กวาดล้างอยู่

เนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่ได้ไปซื้อบนแผงลอตเตอรี่กัน

ไม่อยากจะพูดแต่ก็ต้องเล่า

เขาเรียกว่าแชร์กันไปในเพจของเฟซบุ๊คกันเลยทีเดียว
เขาพวกหน่วยดับเพลิงอะนะ

เขาเนี่ยนะไปโพสต์ภาพอันนี้นะ
เกือบสิบนายนะพนักงานทั้งหลายเนี่ย ช่วยกันจับ โอ้โห ใหญ่ชิบเป่งเลย ใหญ่และ ยาว ใหญ่และยาว มาก บ้าไปแล้ว บาง ฉลงอะเธอ เขาบอกว่า ใหญ่ มาก หก เมตร บ้า อันนี้ ที่ไหนเนี่ย บาง ฉลงโอ้โห ตายแล้ว ใหญ่ มากเลย ไปอยู่ยังไง เนี่ย ขนาดนะยาวนะหกเมตรนะหกเมตรห้าสิบเซน น่ะ ดูดิใหญ่มากเลยยังงูเหลือม อูตาย มันต้อง กินอะไรเข้าไป เนี่ยมัน ถึงจะ อิ่มเนี่ยเวร กรรมใหญ่มาก หกเมตรห้าสิบก็เกือบเจ็ด นี่อยู่ในบ้าน
ถานีดับเพลิงอะหลังจากที่จับมาตรง นี่นี่พี่ดูนั่นก่อนพี่ดูท้องป่องๆมันก่อน มันกินแล้วก็นี่ไงมันกินแล้วไงมันกินอะไรไปอะ อ้าวยา หน้าไอโทนเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ไหมไอ้โทนเมื่อกี้เปล่าโทนเอ้ย ป่องเชียวลูก มันอยู่คนละจังหวัด นี่ไงนี่เขาก็วัดมัน เนี่ยอันนี้ที่หัวหรือหางวะนี่ที่หัว นั่นไงมันกินไปแล้วมันถึงได้แบบว่าอืดถืดอยู่ไงรอย่อยอยู่ก็เลยจับได้ นั่นเห็นไหม คาดว่าน่าจะเป็นไอ้โทน ว้าย แต่
ขอพูดคำหนึ่งนะ ลายสวยมาก เหมาะมาก อืม เหมาะกับการ ฮะ อืม อืมอืมเนี่ยนะดูสิเออ ปรากฏว่าเจ้ามือเนี่ยเอามาหาไอ้โทน ใน ท้องคือไอ้โทนเออ นี่ นี่ แล้ว แบบว่าช่วงกลางมันเป็นลายเป็นวงเฮ้ย ไม่ ได้ เลย อุ้มไม่ ได้ เลยอะ
กลมๆวงวงเนาะ ได้หลายใบเลยแหละ อะไร อืมจริงๆ พี่พี่พี่ เขาพูดกำลังพูดเรื่องลอตเตอรี่กันอยู่พี่ก็แผ่พาไปเรื่องนู้นเลย เออเนี่ยก็มันลายสวยอะอ้าวเขาก็เลยเอาไปปล่อยค่ะ ที กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์พืชบางเขน นะฮะกลับคืนสู่ธรรมชาติกันเลยทีเดียว เออเอา ไปปล่อ่ ย
ใหญ่มากบ้าบอ กินอะไรไปแมวหมาเนี่ยป่องได้ จริง
ขนาดนั้นอะ โอ้ อยู่ใน ใหญ่มากเลย เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะให้โชคสองงวดติดเลยพระเนี่ยได้ยินเสียงสาวร้องให้ช่วยงมเจอทั้งครอบครัวนะ เออก็เดี๋ยวไปดูนะครับเขาบอกที่วัดไร่ตะพุทธนะที่เพชรบูรณ์เนี่ยมีชาวบ้านนะครับแล้วก็นักเสี่ยงโชคทั้งใกล้และไกล เนาะ
เนี่ยเดินทางมาส่อง เลขเด็ดเจ้าแม่ ตะเคียนกัน ไม่ขาดสาย ตะเคียน อีกแล้ว อ่า หลังจากที่เจ้าแม่ตะเคียนให้โชคติดต่อกันมาแล้วถึงสองงวดแต่ โอ้ อะไร เนี่ยทำไมมันเยอะ ขนาดนี้ทำไมมัน เยอะอย่างเงี้ยมันลอยแพมาจากไหนอะอันนี้เยอะจังอะ ก็เป็นครอบครัวแม่บอก
ที่ดูแปลกตาจากเดิมก็คือภายในวัดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมีต้นตะเคียนเนี่ยหลายต้นนะ ชาว บ้านเนี่ย ก็ไปงมอืม นี่ แม่ตะเคียน
ขึ้นมาจากแม่น้ำป่าศักดิ์บริเวณใกล้ๆกับวัดหลังจากที่พระครูกิติพัชรธรรมรงค์นะฮะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดไร่ตะพุทธ ท่านนิมิตนะบอกได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยร้อง หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยขึ้นมา
น้ำลึกหน่อย อืมหลังจากนั้นเนี่ยนะ ก็ให้คนไปดูไปเจอต้นตะเคียนนะหลายต้น ก็เลยนำมาไว้ที่วัด

ข่าวกันมาเนี่ย น่า จะมากกว่าห้าสิบหกสิบครั้งแล้วอะมีทุกครั้งมีทุก เดือน ก็มีแต่ต้นตะเคียนนะ เยอะ มาก ใช่ก็มี ก็แบบว่ามันก็คงแบบฝังอยู่ข้างในอะนะเป็นของเก่าอะเป็นต้นไม้คง เยอะ

สัมพันธ์ทันตแพทยสภาเนี่ยบอกว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับเวลา
มาณหกโมงครึ่งนะฮะก็ได้รับการติดต่อจากทางทันตแพทย์ที่ทำการรักษาฟันเนี่ยนะฮะให้กับทาง นายวรยุทธ์อยู่วิทยาซึ่งคุณหมอท่านนี้เนี่ยนะฮะเคยให้ปากคำกับตำรวจไปแล้วแปดปีก่อนนะฮะโดยเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมปีห้าห้าหรือห้าวันก่อนที่ทางคุณวร

เนี่ยจะไปเกิดอุบัติเหตุในวันที่สามกันยายนนะครับทางบอสเองได้ไปรับการรักษาอาการเหงือกอักเสบ
มีการฉีดยาชาแล้วก็จ่ายยาให้กินสิบห้าเม็ดซึ่งตัวยาทั้งหมดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโคเคนเลย
คือเขาก็ได้มีการแจ้งมาแล้วล่าสุดแบบนี้ นะฮะบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย อืม หมอเขาก็บอกเขาแค่ให้แอปมองซี่ซีรีนอย่างเดียวที่บอกไปเป็นยาปฏิชีวนะเฉยๆอะ อืมอ่าแล้ว
ฉี่มาเป็นโคเคนได้หรอ อ่าไม่รู้ว่าอันนั้นมันห้าวันก่อนหน้านั้นไง ก็ไม่รู้แล้วว่าระหว่างนั้นอะไรอีกนะ อืม ก็แล้วแต่ก็ไม่รู้ ก็แล้วแต่ อะ มา เรื่องความเอ้ยไม่ใช่ เรื่องความรัก ฉันเริ่มเบลอ หลายเรื่อง หวานมากหวานแบบไม่มีการยั้งอะคุณขา อยากรู้ไหมไปดูรูปเอาเลยแล้วกันระหว่างหมากปริญแล้วก็คิมเบอร์ อะพี่ม้า เชิญฮะ เรื่องความรัก อืม เรื่องความรัก อืมมา
เป็นภาพคู่ที่ออกมาในแบบว่า
เห็นแล้วฟินเวอร์ ก็เลย เชียร์ แค่เนี้ย แค่ นี้ก็ฟิน แล้วเนาะ อืมน่ารักอืม แต่ช่วงหลังๆช่วงหลังๆลงรูป

ชนกันเลยนี่ อีกรูปมันจะมีใกล้กันอีกกว่านี้ไหมแบบ จะ ไม่แล้วรถเมย์เห็นอยู่
มูกโดนแก้ม ไม่มีไม่มีแยกออกจากกันยิ้มยิ้มน่ารัก

นะ ยิ่งความรักออกมาฆ่าแบบว่ายิงความรักออกมาฆ่าคนแบบว่า
แล้วแบบว่าช่วงกลางมันเป็นลายเป็นวงนเนาะ
หน้านี้เนาะอันนี้อันนี้คือรูปหลังแล้วเพราะว่าน้องคิมตัดแล้วอันนั้นยังเป็นผมยาวอยู่เลย รู ปเมื่อกี้ ก็moment ดีๆอย่างคุณแม่มี moment ดีๆไปทะลงทะเลคุณแม่ยังถ่ายไว้เลย ถ่ายรูปเก็บไว้ไหม ไม่มีไม่เคยไม่เคยถ่ายเก็บไว้ไม่เคยมี moment ดีๆไม่เคยมีคู่ อืม ไม่มีมานานแล้วนะ อ๋อ คุณแม่
ฝ่ายหญิงก็ตอบนักข่าวเพียงแค่ว่าไม่ขอพูดเรื่องนี้แล้วค่ะ ล่าสุดนะคะคุณกันก็มีการเคลื่อนไหวผ่าน อืม
ตาแกรมเป็นภาพนกที่กำ
ลังโผบินท่ามกลางบรรยากาศท้องฟ้า สีทอง อืม ก็นก นกเลยอะ ไม่ไม่นกไม่ได้แล้วไง เขาหมายถึงอิสระหรือเปล่า พร้อมเขามีแคปชั่นเขียนพรุ่งนี้ก็เช้า
นี่ก็มีเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้หนุ่มกันกันอย่างล้นหลาม

หนุ่ม เมื่อวานหลังจากที่ เรา พูด ไปเมื่อคืน นี้ แล้วก็ ข่าวออกเต็มเลยอะ เป็นมหากาพย์แล้วเออชี วิต โอ้ ก็คือ นั่งอ่าน จนคือเขา เขาก็จะมีแบบบางแบบแฟนเพจหรือแบบเว็บเพจบางบางเว็บเพจที่เขาไล่เรียงเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนมาสะดุดเมื่อคืนคุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าให้มากกว่าห้าร้อยหนูก็เลยอยากจะถามพี่หนุ่มว่าตกลงพี่หนุ่มให้เท่าไหร่อย่าเพิ่งถามผมได้ไหมเอาในข่าวกัน คุณนี่ คุณนี่เนี่ยพอมันมีจังหวะอะไรไม่ได้นะ คุณนี่มัน คุณนี่มันขาแทงจริงๆให้แบบ โอเค ข่าวยังไงข่าว ยังไง ทันทีไม่ได้หนูชอบมากที่แบบคือทุกวันนี้หนูชอบ
ที่แบบหนูภูมิใจนะที่พิธีกรหนูวันเว้นวันมีข่าวตลอดไม่เป็นคุณรถเมย์กับไปคุณหนุ่มกรรชัยเป็นคุณหนุ่มกรรชัยคุณมดดำคุณม้าคุณเหมียวสลับกันอยู่เนี่ยไม่ต้องอ่านข่าวใครเลยพี่ happy มากเลยอะ เหรอ พอเวลามีข่าวผมไม่ต้องเอามาพูดก็ได้ไง ให้มันผ่านผ่านไปบ้างซึ่งหนูก็เอ๊ะ ไปพยายาม ไปหาต้นตอว่าพี่หนุ่มไปพูดตอน
ไหนปรากฏพูดแป๊บเดียวไม่ถึงสามสิบวิเองที่บอกว่าห้า ร้อยเนี่ย ใน รายการใช่ ไม่ที่หนู หนูไปดูต้นตอนที่ที่เขาบอกว่าพี่หนุ่มพูดห้าร้อยอะ คือ ใช่พี่หนุ่มก็พูดไม่ได้ไม่ได้ พูดเยอะ นะพูดนิดเดียว คนคนเอาไปตีกันใหญ่โตว่าไม่ไม่เกินห้าร้อย ก็เลยว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มต้องจ่ายน้องเขาเพิ่มนะ ไปเปิดดู ใช่ไหมเมื่อวาน เนี้ยไม่ ผมพูดใน รายการ อันอันนู้นไปแล้วแล้วก็มาอันนี้อัน นี้ด้วย อ๋ออันนู้นใช่ไหม นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวคือแบบอุ้ย เออ คือวันนี้ นี่แบบใครไปไหนมาไหนทุกคนจะต้องพูดถึงเรื่องนี้เลยว่าอ้าวรถ น้องยังไงได้หมดถ้าสดชื่นบางคนอะ ไปจ่ายเขาเหรอเออ อ่า
นั้นจะออกมาชี้แจงนะครับว่าได้ปฏิบัติตามระเบียบแล้ว แล้วก็มีการเว้นระยะห่างแล้วนะฮะล่าสุดครับพันตำรวจเอกเทียนบานทิพย์ ผู้กำกับ
การที่สภ.ชะอวดเขาเปิดเผยนะฮะว่าจากการจัดงานดังกล่าวเนี่ยทางอำเภอชะอวดนะครับได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด และได้มีการแจ้งนะครับให้ทางผู้จัดนั้นทราบเพื่อถือปฏิบัติ
แล้วแล้วก็เห็นว่าการจัดคอนเสิร์ตเจนนี่ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเป็นความผิดตามมาตรา เก้า และมาตรา สิบแปด พรกฉุกเฉินดูสิ ฮะนั่นน่ะ ทั้งนี้นะ ครับนายสิริพงศ์ศรีพยางนายอำเภอชะอวดนะครับได้มีการมอบหมายฮะให้นายวิเชียรสังคานุนักวิชากาโอ้ โหมันแน่นเลยที เดียวนะค่ นอั้นน่าดู ใช รสาธารณสุขชำนาญการเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับเพื่อเอาตัวผู้กระทำความผิดก็คือนายไพศาลเวทยายงอายุ
สี่สิบสอง ปีนี่แหละมาดำเนินคดีนะฮะส่วนในชั้นจับกลุ่มนะครับแล้วก็ชั้นพนักงานสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ทางคดีก็มีพยานหลักฐานพอฟ้องได้อยู่แล้วนะฮะจึงเห็นควร
ฟ้องตามกฎหมาย เรียบร้อย อืม เพราะตอนนั้นตอนแรกๆก็คือแบบอ้าวเห็นภาพกันไปคอนเสิร์ตหลังจากนี้ที่บอกว่ามีการจ้างงานน้องคือ cancel เลยคือไม่มีการจัดงานเลยเพราะว่ากลัวจะมีกรณี ยิ่งหนักเข้าไป
เกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณแองจี้ไหนคุณเล่าเรียงให้ฟังดีว่าเรื่องราวมันคืออะไรบ้างคดีของน้องเจนนี่ตั้งแต่แรกที่คุณบอกคุณอ่านมาผมไม่ได้อ่านไม่ค่อยตามเรื่อง ก็ต้องแต่แรกก็คือเริ่มจากอ่า คอนเสิร์ตถูกไหมฮะแล้วก็เริ่มมีการไปขุดคุยหาเรื่องราวจนมาเอาเรื่องที่โบแดงเลยก็คือน้องก้าว
ที่เป็นหนึ่งใน featuring ก็คือเป็นคนแรปในเพลงอ่าที่น้องลิลลี่ เก้าห้าร้อยแหละค่ะ ถูกไหมคะ เก้าห้าร้อยเก้าห้าร้อย อืม เพลงดังเพลงดังของน้องเขาอะ อ่าก็เลยเนี่ยแหละก็คือออกมาพูดเพราะเดิมทีเนี่ยคือมีการทัวร์ลง เพราะกลุ่มแฟนคลับของน้องเจนนี่ลิลลี่เนี่ยเยอะมาก ทุกครั้งที่แบบน้องคือน้องเขามีช่องช่องส่วนตัวของน้องเนี่ยเป็นทาง YouTube เนี่ย ที่น้องจะบอกกิจกรรมต่าง อืม อืม ค่ะ
จะมีการฝึกร้องเพลงมาทำอาหารคือแบบมีภารกิจ mission ต่างๆ จนเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยก็ไปงมขึ้นมาจากแม่น้ำป่าศักดิ์บริเวณใกล้กับวัด
หนึ่งล้านวิวเนี่ยจะได้เงินประมาณนี้จาก YouTube แต่แต่แต่เพลงเนี้ยก็เกือบจะสามร้อย สามร้อยล้านวิวเนี่ยจะต้องได้เงินเป็นหลักล้านแน่นอนแต่ น้องน้องก้าวก็บอกว่าน้องก็ได้คือหนึ่งหนึ่งหมื่นบาท อ่า
จากการที่น้องเจนนี่เนี่ยโอนเงินมาให้แล้วเขาก็ จ่าย ค่าอ่าก็จ่ายค่าห้อง ซื้อเสื้อผ้ามาจนเข้า เนื้อสอง พันจาก ก็คือหมื่นสองในที่ใช้จ่ายทั้งหมด แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ แรกเลย ทั้งหมดหมื่นสอง อืม อืม
ที่ผ่านมาไม่ได้อะไรเลยจนน้องจนพ่อน้องเนี่ยก็เลยโทรไปหาน้องเจนนี่ใช่ไหมคะ บอกว่าเนี่ยเออยอดวิว เยอะขนาดนี้ เออไม่ให้ อะไรน้องบ้างเลยเหรอ อ่า น้อง เจนนี่ก็เลยโพสต์ลงในอืม บอกว่า เนี่ยยอดวิวเยอะขนาดนี้ไม่คิด จะให้อะไรน้องบ้างเลย เหรอหรือจะ ขอบคุณสักคำก็ไม่มีเลยเห รอเ ออ อืม
เจนนี่ถามไปก่อนเลยบอกว่าอยากได้ตังค์เท่าไหร่ครับ อ่าเขาโอนกลับมาเ ขาไม่เอา อ่าค่ะแล้วก็โอนให้สองหมื่น อ่า ซึ่งน้องก้าวก็บอกว่าไม่โอเค ที่แบบมาพูดกับพ่อแบบนี้ ตอนแรก ทัวร์ก็ไปลงน้องก้าวก่อนว่าพ่อทำไมพูดจาแบบนี้ทำไมว่าน้องลิลลี่อย่างนี้ อ่าไป ขอตังค์เขาได้ยังไงเรื่องราวก็ใหญ่โต อืมเพราะว่าคนไป ด่าพ่อเขา เออไปขอตังค์เขาได้ยัง ไง อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยมีการตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วระหว่างแม่ของก้าวเองกับทางตัวน้องเจนนี่ ว่าไปตกลงกันที่พัทลุงบอ กว่าถ้าเกิดมียอดวิวออกมาเนี่ยก้าวจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดวิว ทั้งหมด แล้วตัวทางเจนนี่กับลิลลี่เนี่ย เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์แต่พอถึงอ่าอืม อืมอ่า อืมอืมเจ็ด สิบ อืม
เวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้ลงบันทึกเอาไว้ไงไม่ได้ทำ สัญญาไว้ก้าวบอกว่าก้าวเองก็ สัญญาใจอะ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้เลยตอนนั้นก้าวก็ขาดไปแล้วก็ คือไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรแล้วแต่ปรากฏว่าพ่อเนี่ยอาจจะมีการไปพูดคุยแต่ว่าก็ไม่ได้ไปทวงเงินทวงอะไรอ่า สัญญาใจอืม อืม
นะแค่บอกว่าเออไม่ไม่จะให้จะให้ไม่ให้อะไรน้องบ้างเลยเหรอเพราะถ้าเราเห็นเนี่ยเจนนี่เนี่ยออกรถเยอะมากไม่รู้กี่คันต่อกี่คันบ้านที่สร้างต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนว่าก็คนคนที่เขาเคยมีส่วนเขาอาจจะอยากจะถามมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่กลายเป็นว่าเจนนี่ไม่ให้อะ เออก็เลยเป็นประเด็นอะต่อคุณยัง ไอืม อะ ก็จนทัวร์มาลง งต่อ
น้องก้าวรู้สึกไม่พอใจที่จะทัวร์ไปลงพ่อเขา ไปด่าพ่อเขาหยาบคายก็ออกมาไลฟ์สด ชี้แจงต่างๆว่าทุกครั้งที่ออกงานได้ห้าร้อยบาท อ่าก็จน น้องเจนนี่ก็ออกมาพูดอีกว่าอะที่เกิดขึ้นเพราะอะไร ก็เลย อืม อืม

ที่พ่อมาพูดจาไม่หยาบคายไม่ไม่แฮปปี้นะ ก็จนบอกว่าจะถึงว่าวันที่สี่สิงหาคม

ทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วก็จนถึงเรื่องเมื่อคืน อ่าวันที่สอง จนเขาพูดเมื่อคืนก็มีการแบบในทวิตเตอร์ก็ เขาเลื่อนแล้วเขาเลื่อนเป็นวันที่สอง ใช่ไหม เลื่อนมาเร็วขึ้น
พูดถึงว่าในกรณีพี่หนุ่มเคยบอกว่าอ่าที่จ่ายที่มาเคยมาอะไร
การพี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้ไม่ให้ไม่เคยคือให้เยอะกว่านั้นอะไม่ได้ให้ห้าร้อยบาทแน่นอน เออแมทธิวเก้าเนี่ยก็เคยมาออกรายการครั้งแรกเลยเขามาออกรายการ แล้วเขาก็ไปไล่เลียง
ว่าเคยไปออกรายการอะไรบ้างว่าจะเป็นของทาง Workpoint เคยไปออกเคยรายการของพี่หนุ่ม ของไม่ไม่ เคยค่ะอ่า อ่า ที่นั่ง กันสาม คน โพลิพัสมีไหม ยังไม่ได้มาใช่ไหม อืมคือ อันเนี้ยเขามาออกพี่คนแรกเลย เป็นรายการ แรกเลยที่มา ออกมานั่งกันสามคน อ่าคือเริ่มดัง เอ่อเริ่มดังแล้วก็เอ่อมันน่ารักอะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็สัมภาษณ์น้องๆเพลงกำลังดังใช่ไหมตอนนั้น อ่า อ่า อืม
เลยเอามาทั้งสามคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่ง
คุยอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จก็ให้ค่าตัวนะ ฮะก็คือแน่นอนคือธรรมดาเนี่ยเราไม่ได้แบบจ่ายจ่ายแต่ละคนอยู่แล้วไง เราก็จะให้เป็นก้อนเลยอะเออ ก็คือให้เป็น ก้อนอะ แต่สามคนเขาก็ต้องในหนึ่งก้อนเขาก็ต้องอืม อืม เอามันเป็นวงเขาอะไรอย่าง นี้ ไปเลย อืม
ไปแบ่งให้มันเท่าเทียมกันไงถูกป่ะแต่พี่ก็เพิ่งมารู้ที่หลังว่าก้าวเนี่ย
ไม่ใช่เหมือนเดิมครั้งแรกเลยนะก็ได้ห้าร้อยแล้วไง เพราะเขาออกรายการพี่ครั้งแร ใช่
ผู้ว่าจ้างเนี่ยน่าจะไม่สะดวกในการจ่ายเพราะราคามันสูงไปเพราะว่าน้องอยู่กรุงเทพ อ่าก็ทำให้แบบค่าใช้จ่ายค่าเดินทางน้องสูงหลังๆก็เลยร้องกันสองคนพี่น้อง อืม อืม อืมก็เนี่ยแหละก็คือเป็นประเด็น
คือคนเขาก็รู้สึกแบบ เอ่อไม่โอเคเออกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะก้าวเองมันก็
ดูมันก็เป็นเด็กดีอะเขาก็บอกว่า
ใช่ไหมคะก็เอามาวัดกันซึ่งน้องทางน้องเจนนี่ลิลลี่ก็เดี๋ยวแถลงข่าววันที่เนี่ยที่เลื่อนมาเนี่ยแหละ เพราะว่าเดิมทีจะวันที่สี่แต่หนูคิดว่ากระแสมันแรงมากต้องออกมาพูดแล้วล่ะ ที่จริงควรต้องออกมาวันนี้วันนี้ด้วยซ้ำวันที่สองอืม
เหตุสังเกตได้ เงินเป็นเหตุสังเกตได้ สังเกตได้ครับผม หลักฐานจะวัดจากอะไรครับพี่หนุ่ม สมมติว่าอย่างรายการต่างๆอย่างพี่หนุ่มเนี่ยจ่ายเงินน้องก็ต้องมีหลักฐานการรับจ่ายเงินถูกไหม เออ เขาโอนเงินให้ไหมหรือเขาให้เป็นเงินสด มีพี่มี พี่มีหลัก
ฐานการจ่ายอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละบริษัทก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะก็ต้องออกใบออกอะไร ทุกอย่าง ใบกำกับภาษีให้ถูกไหมคะ อันนี้คือเป็นเป็นก้อนไปแต่ว่าเงินระหว่างที่เจนนี่ให้น้องก้าวเนี่ยเขาให้เป็น
โอนเงินให้หรือให้เป็นเงินสดก็ไม่รู้อันเนี้ย ไม่เขาอาจจะต้องให้เป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเงินสดหรือมั้งอืมถ้า เงินสด จะลำบาก หน่อย แต่กรณี นี้ สมมติว่า ถ้าไม่มีการไม่มีการเซ็นสัญญาเนี่ย มันจะผิดไหมคะอืม
เป็นสัญญาก็คือถ้าตามกฎหมายทำอะไร ไม่ไม่ได้บอกว่าทุกครั้งที่ไปออกรายการเนี่ยจะได้กันกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าขั้นต่ำจ่ายหนึ่งพันหรือสองพันอะไรยังไม่รู้ พอมันไม่มีอันนี้ก็เหมือนกับ
เขาอยู่ในค่ายใช่ไหมน้องก้าวอยู่ในค่าย ของเจน เขาไม่ได้อยู่เขาไม่อยู่ใน ค่าย เขาไม่ได้อยู่ ในค่าย อ่า ก็มัน เป็นการตกลงร่วมกันว่าเออ เขาไม่ได้อยู่ เขาเป็นนักแสดงนักร้องอิสระแต่มา featuring ร่วมเฉย อะแล้วไปหักหัวคิวเขาทั้งนั้นทำไมเยอะนะ ก็คือ

ออกที่โหนกระแสเนี่ยก็ได้ห้าร้อยพี่ก็ตกใจว่าเฮ้ย ทำไมได้แค่นั้นอะไรเงี้ยพี่ก็ให้ทางฝ่ายบัญชีพี่ลื้อเลยนะตั้งแต่ปีหกสองนู่นมีนาหรืออะไรงั้นอะ ก็ลื้อดูแบบไปดูเอกสารดูทุกอย่างเลยอะเพราะมันต้องมีหลักฐาน ค่ะ

ครับ คุณแม่ ช่วงนี้เรามักจะได้ยิน อะไรวะ

สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ